แม่บ้านประจันบาน
ช่วงนี้นะคะพูดเลยค่ะว่าเราสามสาวเนี่ยคุณผู้ชม

วันนี้นะมาให้อภิษดูตัว

แซ่บมากพูดเลยว่าซิกแพคหนึ่งในตองอู

สบายหน้าคล้ายกับเพราะว่าล้านลาเราอะ

อันนั้นไม่เอาพี่แจ๊คไม่เอา

เดี๋ยวเราไปทดสอบกันซิว่าคนนี้เขานิสัยเป็นยังไง
กับสิบห้าคำถามล้วงหัวใจชายในฝันไปฟังกันเลยค่ะ
Wow. Yeah.

Go rolling in the sun. สิบห้าคำถามกับเต้ทวีลิศ With no place to
ชอบคบเพื่อนผู้ชายหรือผู้หญิง

เวลาผู้หญิงเขามีเรื่องอะไรมาเล่านี่มันก็เราจะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะว่าที่บ้านผมก็เป็นผู้หญิงหมดเลย
ถ้าเพื่อนสนิทมาชอบคุณ จะบอกว่า

ถ้าเกิดสมมุติเป็นแฟนกันแล้วเกิดวันหนึ่งมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาอย่างเงี้ย

เจอตัวเองตอนสิบขวบจะบอกอะไร
บอกว่าเรียนกฎหมายแล้วกันครับ

คุณชอบให้มีสาวมาอ้อนใช่ไหม
ก็มีบ้างนะครับเป็นไปได้ครับ
เที่ยวเมืองไทยหรือเมืองนอก
ชอบทั้งสองที่ครับเมืองไทยก็ชอบฮะ
เมืองนอกก็ชอบคนละอย่างกันครับ
ให้ดอกไม้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ให้ใคร
ล่าสุดก็ สองเดือนที่แล้ว
ให้ให้กับแฟนผมนั่นแหละครับภรรยา
ถ้าไม่สนเรื่องเงิน อยากทำอะไรมากที่สุด
อยากมีสวนออร์แกนิกใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ความรักของคุณตอนนี้เป็นสีอะไร?
ตอนนี้สี สีแดง
สีแดงมันเป็นสีแห่งพลัง
เป็นสีแห่งความตื่นเต้นโรแมนติกใช่ไหมฮะ หนึ่งถึงสิบ
คิดว่าตัวเองหล่อระดับไหน?
ครับ ไม่ได้หล่อครับผม

เนียนครับเราจะไม่ให้เขารู้ว่าเราไปจีบเขา
แต่คือเราจะเข้าไปแล้วให้เขาแบบเหมือนกับประทับใจในตัวเรา

เจอรักแรกพบตอนไหน

ทำท่าเวลาคุณเขิน

นแฟนรายการหนึ่งประโยค
พรุ่งนี้นะครับติดตามชมรายการด้วยนะครับผม

เฮ้ย คือแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลย จอง จอง พี่เป้ทวีฤทธิ์ แล้วไงอะ
พี่ลองจัดเต็มดิแล้วคนที่ไปฟิลิปปินส์
ด้วยเดี๋ยวเขาจะงอนนะ ไม่ต้องอันนั้นอันนั้นเขาเข้าใจอันนี้เป็นการทำงาน ไม่แต่ว่า

เป็นพี่น้องกัน พี่น้องกันมันพี่น้องกันไม่ได้คิดอะไรหรอก ไม่รู้เรื่องใช่ไหม

แต่ตอนนี้สำคัญยิ่งกว่าใดทั้งสิ้นในโลกล่า

เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเข้าไปติดตาม
เพราะว่าเรามีรองพื้นปกปิดขั้นเทพมาแจก

มา

ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องติดตามเรานะคะ
นาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

เป้ทวีฤทธิ์โอ้โหซิกแพคปักปักปักโอ้โห
ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นนะคะแบบเต็มที่เลยค่ะ

วันนี้เราสามคนลากันไปก่อนค่ะ

แต่สิวอะดีมันดันขึ้น
แล้วนี่ลอยลอยจากสิวเม็ดที่แล้วยังไม่หาย
ยังเป็นรอยดำอยู่เลยอะ แรงไปตบ น่าเกลียดอะขี้เหร่มากเลยอะ
เบาๆ